สุดไปเจอนางเปิดตัวหนังเรื่องใหม่

โศกมากดราม่าบูเบอร์

คือหนูก็งงตัวเองเหมือนกันหนูอายุยังน้อยทำไมหนูเล่นแต่ละเรื่องแบบ

เหมือนกลับมาใช้วัยสดใสอีกครั้งนึงเล่นกับนัทกิจจริตด้วย

ชอบชอบค่ะชอบอะไรที่แบบเบาไม่เครียด
แล้วก็มีความสุขเล่นไปก็มีความสุขคนดูก็มีความสุข

มีความสุขแต่ถ้าแบบว่าจริงจัง
โหน่าจะความสามารถยังไม่ค่อย
ขนาดนางไม่จริงจังนะคะแต่นางก็เต้นตลอดค่ะ
ล่าสุดเห็นไหมคะคนด้านหลังค่ะแบ็คกาวน์หลังค่ะ

ฝืนใจขนาดไหนให้ดูเอานะคะ
ก็ชวนมาเล่นเนี่ยแหละค่ะหลังก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็เลยบอกว่าพี่เคนไปปลูกต้นไม้ต่อดีกว่า
ส่วนแพลนจะไปเที่ยวต่างประเทศกันหรือเปล่ามีไหมไปฟังหน่อยค่ะ
เคยค่ะแต่ว่าคนนั้นจะไม่ค่อยยอมสักเท่าไหร่
เพราะเขาจะแบบว่ามันยากมันต้องแบบว่าต่อท่งต่อท่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปืนเข้าค่ะบังคับ ปืนเข้าค่ะบังคับ
ปลูกต้นไม้เขาจะถนัดมากกว่าค่ะ

เพราะว่าเหมือนหนูก็เพิ่งเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำงานจริงจังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งค่ะ
นะคะไม่เป็นไรค่ะมีแฟนสวยก็ตามใจหน่อยแล้วกันเต้น

เหมือนเราชอบผู้ชายคนไหนแจ๊กกะลีนดูไปก็เต้นไปอย่างนี้ใช่ไหม
หมอลำนะบอกว่าอย่าขอหมอลำ

ก่อนหน้านี้อยู่ในลิสต์เหมือนกันจะเลิกกันหรือเปล่า